ตายในครั้งนี้แม่ผู้ตายบอกเลยว่าลูกฉันต้องไม่ตายฟรี อืม
ลูกอยู่บุรีรำมาทำงานก่อสร้างหาเงินส่งตัวเองเรียน
และที่ผ่านมาก็เป็นเด็กดีเป็นลูกที่ดีของแม่
ปรากฏว่าพอมาอยู่ในกรุงเทพครับมีเรื่องมีราวกัน
แล้วนัดมาเคลียร์ปัญหาก่อนที่เขาจะโดนยิงเจาะเข้าที่คอ
ตายนะฮะและนี่คือภาพหลักฐานครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึก สี่ มีนาคมครับ
วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งวิ่งหนีตายแล้วได้ยินเสียงปืนหลายนัด
กลุ่มที่มายิงเนี่ยยิงใส่ เกือบสิบนัดครับ
เนี่ยฮะยังดังมาเรื่อยเลยนะ
พอสิ้นเสียงปืนมีคนถูกยิงแล้วสุดท้ายไปตายที่โรงพยาบาลหนึ่งคนครับ
นี่คือภาพคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายเอาไว้ได้

วงจรปิดจับภาพเหตุการณ์จุดเกิดเหตุ
เลียบทางด่วนพระรามสองทุ่งครุครับ
ท้ายซอยสแกงาม สิบสอง แสมดำบางขุนเทียน
นี่ครับช่วงประมาณสักเกือบตีสองนะ
ผู้ตายครับลูกศรสีเหลืองชี้อยู่คนนั้น
คือเขาวิ่งไปหลังจากนั้นพออีกฝั่งหนึ่ง
สาดกระสุนมาปั๊บกระสุนเจาะเข้าที่คอเขา
ล้มพับแล้วไปตายที่โรงพยาบาล

กลุ่มผู้ก่อเหตุพากันมาแล้ว

กลุ่มคู่อริใส่หมวกกันน็อกขี่มอเตอร์ไซค์มาหลายคัน
มาถึงไม่พูดอะไรครับยิงปืนใส่เลย
ตำรวจสนสแหมดำตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
คนที่ตายอายุเพียงแค่สิบแปดครับ
ที่ลูกศรสีเหลืองชี้นั่นกำลังวิ่งไป

ตรวจสอบที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนสามปลอก
แล้วมีคราบเลือดเป็นทางยาวตั้งแต่ถนน

คุณผู้ชมไล่ดูภาพเหตุการณ์ไปพร้อมกันนะครับ

ข้อมูลต่างเหล่านี้ฮะนาทีความวุ่นวายเห็นไหมครับ
ทิ้งรถเลยกระโดดโลดเต้นกันแล้ววิ่งหนีกันต่อ

วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
จุดเกิดเหตุยังมีคราบเลือดแห้งติดอยู่บนทางเท้าหน้าอู่ซ่อมรถ
แล้วไปเจอรอยกระสุนยิงมาโดนรถยนต์โดนต่อหม้อ
ที่กลุ่มคนก่อเหตุกระหน่ำยิงแบบไม่ยั้ง

ได้คุยกับเพื่อนผู้ตายเป็นผู้ชายสองคนอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟัง
บอกว่าคืนนั้นเนี่ยตัวเขาเองและเพื่อนอีกสัก เจ็ดถึงแปด คน
ก็นั่งรวมกลุ่มกันหน้าอู่ซ่อมรถเหมือนกับทุกวัน
จู่ๆครับฝั่งคนก่อเหตุไม่ถูกกันขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมากันสองคัน
แล้วท้าทายกลุ่มพวกเขา
ผู้ตายวิ่งนำหน้าออกไปก่อนเลย

แล้วลงจากมอเตอร์ไซค์ยืนเรียงหน้ากระดาน
แล้วยิงใส่กลุ่มพวกเขาครับ

ฝั่งนู้นไม่หยุดฮะยังคงไล่ยิงและยิงอย่างต่อเนื่อง จนผู้
ตายถูกยิงล้มกันไปกับพื้นฮะเพื่อนพยายามอุ้มร่างขึ้นรถ
เก๋งจะไปส่งโรงพยาบาล กลุ่มคนก่อเหตุจอดมอเตอร์ไซค์ขวาง
ถนน เลยต้องตัดสินใจเอาวะชนเป็นชนเพื่อจะได้พาคนเจ็บ
ไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่ทันฮะ สิ้นใจตายซะก่อน ปมเหตุ
ผ่านมาเนี่ยกลุ่มของฝั่งคนตายเนี่ยนะครับบอกว่า ก็รู้จัก
กันกับฝั่งนู้นที่มาก่อเรื่อง โดยไอ้กลุ่มฝั่งนู้นเนี่ยเขาใช้
ที่สร้างขึ้นมาด้วย แล้วนัดเจอกันก็เลยบอกไปว่าเฮ้ยไม่เอา
ดีกว่าพอเหอะถ้าอยากจะมาเจออยากจะมาเคลียร์มาเจอกันได้
ที่อู่ซ่อมรถ ก็บอกไปแบบนี้แล้วก็บอกด้วยว่าถ้ามามาคุย
กันดีๆนี่คือแชทหลักฐานฮะ นี่นะครับ อะ คือถ้าอยากจะมาคุยเนี่ย
มาคุยกันดีๆนะไม่อยากมีปัญหาเขาบอกโอเคอ่าเดี๋ยวเจอ
กันมึงออกมาด้วยนะคืนนี้ออกแน่ครับพี่ประโยคทิ้งท้าย แล้ว อืม
สุดท้ายฝั่งนู้นมาก็นึกว่าจะมาคุยที่ไหนได้พากันมายิง
ถล่มฮะ มีตัวล่อมาอยู่สองคันแล้วผมแล้วคือเขาให้เราวิ่งออกไป
นี่คือเพื่อนผู้ตายเล่าแบบนี้นะครับ

คุยกับคนงานในอู่ซ่อมรถครับบอกว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฝั่งอันตภัณฑ์คนก่อเหตุบุกเข้ามาที่อู่ซ่อมรถเพราะเป็นแบบนี้มานานกว่าสี่เดือนแล้วตั้งแต่สองฝ่ายเนี่ยเขามีปัญหากันทะเลาะกันเนี่ยไอ้ฝั่งนู้นก็จะบุกมาเรื่อยเลยครับครั้งก่อนถือมีดมาพอไม่เจอใครเขาทำยังไงรู้ไหมฮะค่ะฟันประตูหน้าร้านเหมือนกับระบายแค้นอ่ะถ้า

ตุบุกเข้ามาก่อน แล้วฝั่งคนตายเองก็เลือดร้อน อันนี้คนกลางเขาบอกนะฮะ ก็วิ่งบุกเข้าไปทั้งๆที่ก็ไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเขามีอาวุธมีปงมีปืนหรือเปล่า บุกเข้าไปสุดท้ายเลยถูกยิงกลับมาฮะ ค่ะ
หนึ่งในฝั่งที่ยกพวกไปบุกยิงกันหน้าอู่ซ่อมรถ
ฟอร์ดเนี่ยนะฮะบอกว่าเขาใช้มีดไล่ฟันฝั่งนู้นจริง
แต่เขาไม่ได้เป็นคนยิง นี่คือสิ่งที่ฟอร์ดบอก
ตำรวจพาตัวฝากขังสารอาญาธนบุรีครับ
และแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ

นักข่าวพยายามจะถามถึงปมเหตุ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยว่าฟอร์ดเขาจะว่ายังไงฮะ ที่เราทำไปนี่มันมัน

แล้วพอถามต่ออ้าวแล้วไม่ได้ทำ
ใครเป็นคนทำรู้ไหมไม่รู้ครับ

กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานขอสารออกหมายจับ
และยืนยันว่าต้องจับกลุ่มคนก่อเหตุให้ครบทุกคน

ทราบมาว่ากลุ่มคนก่อเหตุมีทั้งผู้ใหญ่แล้วก็วัยรุ่น

มีหลายคนที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด
แล้วพากันออกมาหาเรื่องแล้วทำให้คนตายแบบนี้เหรอครับเนี่ย
ผู้ตายตอนนี้ร่างเนี่ยญาติรับไปตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่บ้านเกิดครับที่ตัวเมืองบุรีรำ
บรรยากาศงานศพเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
อย่างที่บอกครับว่าผู้ตายเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่
เป็นลูกหลานที่ดีของคนในหมู่บ้านและชุมชน
ชาวบ้านเขารักเมตตาครับเพราะว่าตั้งแต่เด็กเป็นเด็กน่ารัก
อันนี้ชาวบ้านและแม่บอกนะฮะ
ก่อนที่จะมาเรียนและทำงานในกรุงเทพ
คุณแม่อายุห้าสิบหกปีร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
แม่บอกว่านี่เป็นลูกคนสุดท้อง
เขาไปทำงานรับเหมาต่อเติมบ้านที่กรุงเทพ
หาเงินส่งตัวเองเรียนและยังไม่พอนะ
ลูกแม่เขาก็ส่งเงินมาให้แม่ใช้ทุกเดือนด้วย

แม่ก็หวังว่าจะพึ่งลูกชายคนนี้ยามแก่เท่า
แล้วลูกแม่ต้องมาด่วนจากไปแบบกระทันหันแบบนี้

แม่ฝากตำรวจครับขอให้จับคนร้ายทั้งหมดมาลงโทษให้ได้
แล้วแม่ย้ำประโยคสำคัญว่าลูกแม่ต้องไม่ตายฟรี
แม่ยืนยันลูกแม่เป็นคนขยัน
ไม่เคยไปมีเรื่องมีศัตรูกับใคร
แล้วทำไมแม่ต้องมาเจอเจอเรื่องราวแบบนี้
หากมีความคืบหน้าทางคดีเมื่อไหร่ตำรวจจับได้ครบทั้งหมด